ภรรยาเนี่ยฉุนสามีนะครับ
เพราะถูกสามีด่าทอถึงบุพการีนะฮะ
ก็เลยเอามีดมากระหน่ำแทงสามี

พยายามที่จะช่วยพยายามยื้อชีวิต

เพราะว่าสามีเสียชีวิตคาหน้าบ้านเลยนะครับ

ตำรวจสพเกาะจันทร์นะครับ
ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในบ้านหลังหนึ่ง
ที่ตำบลท่าบุญมีอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี
บริเวณหน้าบ้านพบศพของนายประจักษ์

เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่พื้น

ถูกแทงที่ชายโครงแล้วก็ด้านหลัง
อกจากนี้ภายในบ้านยังพบคราบเลือดจำนวนมากนะครับ
ในที่เกิดเหตุตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย
ก็พบนางอาพานุษย์นะครับอายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุ
นั่งร้องไห้กอดศพด้วยความเสียใจ
พร้อมกับยอมรับว่าเธอนั้นเป็นผู้ลงมือฆ่าสามีของเธอเองนะครับ
สาเหตุมาจากเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีเรื่องทะเลาะกันกับสามี
แล้วก็ที่โมโหคือถูกสามีต่อว่าอย่างรุนแรง
แล้วก็ด่าเธอทั้งคืนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ
ซ้ำยังลามไปถึงบุพการีด่าถึงพ่อถึงแม่เธอ

คว้ามีดสั้นปลายแหลมในครัวมาจ้วงแทงสามีอย่างไม่คิด
บอกว่าด้วยอารมณ์ที่โมโหและบันดาลโทษะ
ใช้มีดจ้วงแทงนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ
จากนั้นเธอพยายามจะพาสามีไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เธอเล่าให้ฟังต่อนะครับบอกว่าแต่เมื่อมาถึงประตูหน้าบ้าน
สามีก็ล้มลงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเธอเลยนะครับ
ด้วยความตกใจเธอก็โยนมีดทิ้งไปข้างกำแพงในป่าหลังบ้าน
แล้วก็รอพบตำรวจแล้วก็ได้โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
แต่ก็ไม่ทันครับเพราะว่าสามีเสียชีวิตแล้วนะครับ
ด้านของเพื่อนบ้านของครอบครัวนี้ก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าเมื่อช่วงเช้ามืดทางเพื่อนบ้านได้ยินเสียง
สองสามีภรรยาทะเลาะกันรุนแรงเสียงดัง
ก่อนจะได้ยินเสียงของฝ่ายชายร้องตะโกนขอให้ช่วยเปิดประตู
เปิดประตูเพื่อนบ้านก็รีบวิ่งออกมาดู
ก็พบว่าฝ่ายชายมีเลือดท่วมเต็มตัวเลยนะฮะ
แล้วก็เดินได้อยู่แต่ว่าเหมือนไม่มีแรง
เพื่อนบ้านพยายามจะช่วยพาไปโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าฝ่ายชายก็ฟุบล้มตัวลงแล้วก็นิ่งเงียบไป

จึงรีบโทรให้กู้ภัยได้ทราบนะฮะแล้วก็โทรแจ้งตำรวจทันทีนะครับ
ด้านตำรวจก็เปิดเผยบอกว่าคดีนี้ไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยนะฮะ
เป็นการทะเลาะกันในครอบครัวผู้ลงมือก็คือภรรยา

ตำรวจควบคุมตัวไปที่โรงพักก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ